พี่หม่ำค่ะพี่หม่ำของเราคิดถึงหลาน
โควิดแบบนี้ไม่ได้เจอหลานเลย

กอดได้ฟัดหลานในรอบสามเดือน

เป็นคุณตาและคุณยายที่รักแล้วก็หลงหลานมาก
ทั้งสองคนนะคะก็คือลูกน้อยตัวจิ๋วของคุณเอ็มค่ะ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีเหตุทำให้พี่หม่ำและหลานไม่ได้เจอกันนานถึงสามเดือน
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมโควงโควิดเนี่ยค่ะ
แต่ละบ้านก็ต้องเว้นระยะห่างกันก่อนค่ะ
แต่ว่าล่าสุดสดร้อนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตาม่ำยิ้มอุ้ยฉีกหน้าบานเป็นกระด้งคุณผู้ชม

เห็นภาพแบบนี้นะคะรู้สึกอบอุ่นมากจริงค่ะ

ได้กอดหลานในรอบสามเดือนค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงโอ้ยส้มตำก็ว่าแซ่บแล้ว
การได้เจอหลานมันอิ่มอกอิ่มใจคักอีหลีจริงคุณผู้ชม

คือมันอะไรรู้ไหมมันต่อชีวิตคนแก่นะลูกหลานเนี่ยแบบว่า
วันนั้นดูข่าวคนแก่อยากจะชอบเพราะอะไรรู้ไหม

ดูสิด้วยความรักของคนแก่ที่เขาแบบอยากจะเจอลูกหลานนะ
คือให้ตัวเองปลอดภัย ฉันไม่กลัว